ตามเรื่องนี้กันหน่อยค่ะคุณผู้ชมยังจำได้ไหมคะ
กรณีที่ว่ามีผู้หญิงคนนึงมาร้องผ่านสื่อบอกว่า
เธอเนี่ยถูกเพื่อนสนิทเอาเอกสารไปค้ำประกันเงินกู้กับหนี้นอกระบบ
แล้วเพื่อนก็หนีไปเลยไม่ใช้หนี้พอมันมีเอกสารชื่อเธอปุ๊บ
หนี้ก็มาตามที่เธอตามอย่างเดียวไม่ว่า
ทำร้ายร่างกายเธอและลูกสาววัยสองขวบของเธอด้วย
ปรากฏว่าทีมข่าวเราก็ลงพื้นที่ไปสอบถามนะคะ
ได้คุยกับทั้งเจ้าหนี้ได้คุยกับทั้งเพื่อนสนิท

คุยกับพ่อแม่เพื่อนสนิทที่ว่าเป็นคนเอาเอกสารเธอไปแอบอ้าง
ค้ำประกันอะปรากฏเรื่องมันเป็นหนังคนละม้วนอะค่ะคิง
ทำไมฮะ คือฝั่งนู้นเขาเล่าคนละเรื่องกัน
ฝั่งเจ้าหนี้บอกไม่เคยส่งใครมาทำร้ายร่างกายเลยไม่มีเลย
ฝั่งพ่อแม่เพื่อนสนิทบอกว่า ลูกสาวแม่ไม่ได้ไปกู้
แล้วก็แอบเอาเอกสารเขามาเป็นคนค้ำแต่เขากู้ด้วยกัน
อืม เรื่องนี้เขาเลยบอกว่ามันจะโอละพ่อไหมอย่างไรนะคะ
เหตุการณ์เริ่มต้นที่ผู้หญิงคนนึงวัยยี่สิบเอ็ดปีเนี่ย
ร้องผ่านสื่อบอกว่าถูกแก๊งทวงหนี้ทำร้ายร่างกาย
เห็นไหมฟกช้ำดำเขียวทำร้ายเธอไม่ว่าทำร้ายลูกสาว
วัยสองขวบเธอด้วยครูบอกถ้าไม่คืนเงินสี่หมื่นบาท
ในสิบสี่กันยายนนี้จะเผาบ้านจะยิงทิ้งทั้งแม่ทั้งลูก
เพื่อนที่ไปค้ำประกันก็ไม่รับผิดชอบ
ใช้ชีวิตหรูเที่ยวกลางคืนสนุกสนานมีความสุข
ส่วนเธอนี่ต้องโอ้โหมาถูกแก๊งทวงหนี้ตามหัวซุกหัวสุน
ทีมข่าวเราได้คลิปสนทนาระหว่างตัวเธอ

กับเพื่อนสนิทที่เธอโทรคุยกันบอกให้มารับผิดชอบหนี้สินด้วย
แล้วเราก็ดูได้แล้วเราก็เอาของไปให้กิน
เจริญมึงจะไม่เอาว่ากู กูแบบกูไม่ดูลูกมาว่าเปิดเลย
มึงต้องแจ้งความเนียนทำลายร่างกายต้องแจ้งความ กูคิดไม่ออกเลยกูเจ็บแผลออกมา
แบบมันเด็กภาวะไปแล้วอะ กูต้องแจ้งความเรื่องนี้ ซึ่งกู
ไม่เซ็นเพื่อนบอก คือยอดเงินกู้ที่เธออ้างว่าเพื่อนเธอก็คือนางสาวโบเนี่ย
เอาเอกสารเธอไปยื่นกู้และให้เธอค้ำประกันเงินกู้มีทั้งหมดสี่เจ้า
เสียดอกเบี้ยรายวันและรายอาทิตย์
รายแรกกู้ สิบห้า มีนาคม เงินต้น แปดพัน จ่ายดอกเดือนละ หนึ่งพันหกร้อย ค่ะ
รายที่สองกู้สิบห้ากรกฎาคมเงินต้น แปดพัน และ ห้าพัน กู้ไปสองยอด
ดอกเบี้ยรายวันวันละหนึ่งร้อย รายที่ สาม กู้ ยี่สิบสาม สิงหาคม เงินต้น เก้าพัน ดอกเบี้ย หกพัน
และรายที่สี่กู้แปดสิงหาคมใหญ่สุดเลยเพราะเงินต้นนี่คือ ห้าหมื่น บาท
ส่งดอกสี่หมื่นบาทภายในยี่สิบวันและในห้าเดือนต้องส่งทั้งเงินต้นห้าหมื่น
บวกกับดอกเบี้ยอีกสี่หมื่นบาทรวมเป็นหนึ่งแสนสามหมื่นบาท
คือยี่สิบวันแรกเสียดอกเบี้ยไปสี่หมื่นแล้วใช่ไหมคะ
อีกห้าเดือนต้องส่งเงินต้นห้าหมื่นรวมเป็นเก้าหมื่น
และดอกเบี้ยอีกสี่หมื่นเป็นแสนสามค่ะ
เมื่อเช้าเราส่งพี่เคี่ยววิมลวันลงพื้นที่ไปที่บ้านของผู้เสียหายอีกรอบหนึ่งนะคะ
บอกว่าตอนนี้รู้สึกปลอดภัยขึ้นมากหลังมีหน่วยงานลงมาช่วย
ก็ยอมรับว่ามีเงินกู้บางส่วนที่ตัวเธอเนี่ยรับรู้เพราะว่าโบมาขอความช่วยเหลือ
ส่วนเงินที่โอนเข้าบัญชีของเธอเนี่ยเป็นเพราะว่าโบเครดิตเสียไม่มีเจ้าไหนให้กู้เงิน

โบเนี่ยเอาเงินไปใช้ทั้งหมดเลยมันเป็นของเธอเนี่ยมันเป็นแค่ทางผ่านบัญชีเท่านั้นเอง
แล้วก็มีหลักฐานเป็นแชทข้อความด้วยบอกว่าเออเอาจริงทั้งหมด
เธอก็เลยบอกว่าอยากจะให้โบออกมาพูดความจริงด้วย
ยังไงหนูก็ยังยืนคำเดิมว่าหนูยังรอคำตอบจากโบให้โบออกมาสารภาพ

ถ้าถามว่าหนูเอาตังค์ไปใช้ทำไมแล้วหนูได้อะไร
รถหนูก็มีรถเครื่องหนูก็มีถ้าถามว่าหนูจะทำไปเพื่ออะไร
หนูก็ไม่อยากให้ครอบครัวหนูลำบากแฟนหนูก็ทำงาน
แค่ถามว่าทำทำทำไมไม่สงสารลูกไม่สงสารหลาน
ยังไงลูกหนูก็รักโบเหมือนกันนะ
วันนี้มูลนิธิปวีนาหงษกุลเพื่อเด็กและสตรีแล้วก็ไทยรัฐทีวีเนี่ย
พาผู้เสียหายกับลูกสาววัยสองขวบไปแจ้งความแล้วนะคะ
สำหรับกรณีถูกทำร้ายร่างกายแล้วก็พาไปตรวจร่างกายอย่างละเอียดด้วย
ชุดสืบสวนสพทุ่งสงศ์ก็ไปตรวจสอบกล้องวงจรปิด
ในพื้นที่ตำบลชะมายแล้วก็ตำบลที่วัง
ซึ่งเป็นจุดที่เธอบอกว่าเธอถูกทำร้ายร่างกาย
ในวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคมกับ ยี่สิบสาม สิงหาคม
เพื่อหาเบาะแสคนก่อเหตุนะคะ
จริงถ้าดูไทม์ไลน์ถ้าบอกว่าถูกทำร้ายในวันที่
เจ็ด สิงหาคมกับ ยี่สิบสาม สิงหาคมเนี่ย
อาจจะต้องดูว่าเจ้าหนี้นี่เป็นรายไหน
เพราะว่ารายที่สี่ที่ตอนแรกเธออ้างว่าเป็นรายนี้แหละที่มาทำร้ายเธอ ครับ

ถ้าโดนทำร้ายวันที่เจ็ดมันอาจจะล่วงหน้า
น่าจะไม่ได้หรือเปล่าเดี๋ยวต้องลองดูเรื่องไทม์ไลน์อีกทีหนึ่งด้วย
ขออภัยสิบเจ็ดสิงหาคมนะคะ
ถ้าสิบเอ็ดสิงหาคมเนี่ยเดี๋ยวต้องดูเพราะว่าไปคุยกับเจ้าหนี้แล้ว

ถามเจ้าหนี้เป็นรอบสองด้วยเหมือนกัน
หนี้บอกว่า ไม่เคยส่งใครไปทำร้ายสองแม่ลูกเลย

ส่วนไอ้เรื่องหนี้สินที่ว่ายอดเงินต้นห้าหมื่นดอกอีกแปดหมื่นเนี่ย
ถ้าจ่ายเงินต้นคืนภายใน สิบสี่ กันยายน
จะลดดอกให้เหลือแค่หมื่นเดียว
เท่ากับว่าจ่ายทั้งหมดเนี่ยหกหมื่นก็พอ
แล้วก็ยืนยันว่าคนที่ส่งแชทเอกสารและโทรมายืมเงิน

แต่ก็คือผู้เสียหายคนนี้เองนั่นแหละ
ทีนี้เธอตั้งข้อสังเกตแบบนี้ค่ะว่าปีที่แล้วเนี่ย
ผู้เสียหายคนนี้ไม่มีเงินจ่ายหนี้
ก็แชทมาบอกว่าถูกทำร้ายร่างกาย
แล้วก็เคยยอมรับด้วยว่าเคยทำร้ายตัวเอง
เพราะเครียดที่เพื่อนสนิทก็คือโบทิ้งหนี้สินเอาไว้ให้ พอคืนก็ต่างคนต่างจบกันแต่เรื่องคดีที่ทำร้ายร่างกายก็ไปสืบว่าใครมันทำครับแต่ว่าผมไม่ใช่แน่นอนครับผมลูกผู้ชายพอกล้าทำกล้าเป็นไปได้ไหมครับว่าว่าเขาจะทำตัวเองอะ อืม ไม่รู้ทีเพราะเราก็ เขาเคยส่งรูปผมเนี่ย
ทางด้านพ่อของเพื่อนสนิทที่ชื่อโบ

บอกว่าคุณนักข่าวคุณถูกหลอกใช้หรือเปล่า
พ่อถามอย่างนี้เลยคุณถูกหลอกใช้หรือเปล่า
เพราะภาพที่ถูกทำร้ายและลูกเข้าโรงพยาบาลอะ

มันเป็นภาพตั้งแต่ปีที่แล้วนะที่เคยส่งมาให้
แล้วก็อ้างว่าลูกสาวไปจ้างคนทำร้าย

ที่ผ่านมาลูกผมแล้วก็ผู้เสียหายก็กู้เงินมาใช้ด้วยกันตลอด
แล้วถามว่าคนเคลียร์หนี้คือใครอะ
พ่อไง พ่อเป็นคนเคลียร์หนี้ให้ อืม
ส่วนในเงินห้าหมื่นบาทเนี่ยพ่อเชื่อว่าลูกพ่อไม่เกี่ยว

ล่าสุดนี่ตำรวจติดต่อนางสาวโบได้แล้วนะคะ

กันยายนนี้คือวันอังคารที่สพทุ่งสงศ์บ่ายสองโมงตรง
จะได้รู้ว่าเรื่องนี้หมู่หรือจ่าใครจริงใครไม่จริงค่ะ